ที่จังหวัดพัทธลุงค่ะเราจะเห็นอยู่ว่าแหมไม่ต้องที่ไหนก็ตาม
ในกรุงเทพเองก็ดีถนนเส้นใหญ่
มักจะชอบมีกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าที่เราเรียกว่าเด็กแว้น
มาปิดถนนแล้วก็แข่งรถกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เหมือนกันนะคะลองไปดูหน่อยค่ะ
โอ้โหเป็นไงคะเสียงดังไหมคะ

คือวัยรุ่นต้องบอกว่าจำนวนกว่าครึ่งร้อย
ปิดถนนสายเพชรเกษมค่ะอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านควนโคกยา
ที่ตะมนต์เขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ไปทำอะไรก็เห็นเลยค่ะตามคลิป
ผู้สื่อข่าวลงตรวจสอบพื้นที่นะคะก็ไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นจริง
เนี่ยเป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบห้าปี
นัดรวมตัวกันแบบนี้นำรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
บางคันก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็เสียงดังแบบนั้นรบกวนประชาชนมากนะคะ

โดยเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนนหรือคนที่อยู่ในบริเวณนั้น
มันมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
ที่วิ่งมาด้วยความเร็วโดยเฉพาะช่วงกลางคืน
รถหลายคันต้องมีการชะลอความเร็วแบบกระทันหัน
ซึ่งมันเสี่ยงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
มีคนเนี่ยโทรไปร้องเรียนที่สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งเยอะแล้ว
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเลย
แล้วเด็กแว้นกลุ่มนี้ก็จะแยกย้าย
พอตำรวจจะมาเหมือนมันรู้อะค่ะก็ ไปกันแล้วล่ะค่ะ ค่ะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลแก้ปัญหา
มาควบคุมตรงนี้หน่อยมาแบบนี้กันเป็นประจำเลย
อย่าว่าแต่ต่างจังหวัดนะคะ อย่างที่บอกไปถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย
เคยอ่านข่าวดึกกลับเนี่ยนะไม่ได้ปิดถนนแต่คือถนนมันว่างอยู่แล้ว
โอ้โหแว้นกัน มั่วซั่ว ไปหมด แล้วจะบอกให้ ว่า แบบนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ไปตามจับกลุ่มจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นได้คุณผู้ชมรู้ไหมผู้ปกครองมีความผิดด้วยนะ
ใช่นะคะผู้ปกครองต้องดูแลนะคะ ใช่ค่ะ